แล้วค่ะ โอเค อะน้องคิมมองกล้องนี้นะ
ต่อต่อเลยนะ ขอบคุณค่ะ
ดี๋ยวคิมมองกล้อง
ค่ะ
ตามผลงาน
อร่อยมากมากอีกแค่๕ฝั่ง
ถ่ายได้